ขี้เมา ไปกับ นิ้ว อรพิน ยิ่งยงพัฒนา และสิริพรรณ นก
สวนสวัสดี สวัสดีค่ะ นี่คือรายการการเมืองวงเล่านะคะ
แล้วก็พิเศษในช่วงของบรรยากาศก่อนการเลือกตั้ง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนี่ยเราก็เป็นซีรีส์พิเศษนะคะที่กำลังมีบรรยากาศของการหาเสียงเนาะ
สำหรับซีรีส์พิเศษนี้เนี่ยก็จะอยู่กับดิฉันนะคะ นิวอรพินยิ่งยงพัฒนานะคะบรรณาธิการบริหารของไทยรัฐออนไลน์นะคะ
แล้วก็วันนี้นิ้วมาอยู่กับอาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดี
จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่จะมาชวนเมาส์การเมืองด้วยกันนะคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วในเบื้องหลังเนี่ยนิ้วกับอาจารย์สิจะพยายามนัดไปคุยชิดแชทเรื่องการเมืองอยู่เป็นระยะนะคะ

สำหรับวันนี้นะคะเรามีแขกที่จะมาชวนเมาส์กัน
นั่นก็คือว่าที่ผู้สมัครสสนะคะ คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ
เป็นผู้สมัครสสเขตจากจังหวัดศรีสะเกษต้องสวัสดีค่ะ

เมื่อกี้เราคุยกันอยู่ว่าเราจะเรียกกันว่ายังไงดี
ก็ขอ อนุญาตเรียกในจังหวะที่มันเหลื่อมๆอย่างนี้เรียกสสอาจจะไม่สมควรนะคะครับครับ
ก็ขอเรียกว่าคุณ โต้งนะคะหรือ พี่โต้งคุณ โต้งครับผมก็ขอ
ผมก็ขออนุญาตเรียกพี่ พี่สินะครับกับพี่นิ้ว นะครับ อ๋อ
ยินดีมากค่ะ รู้สึกเด็กลงเยอะเลย ค่ะ ครับ
อยากรู้ที่มาที่ไปก่อนเพราะว่าทางคุณโต้งเนี่ย
เรียกว่าเป็นสมัยที่สองนะของการสมัคร นะคะ ครับ
ที่มาที่ไปก่อนที่จะมาเล่นการเมืองเป็นยังไง
แล้วอะไรเป็นจุดดึงดูดที่ทำให้มาลงเป็นสสค่ะ?
ครับคือจริงเนี่ยผมก็ ไม่ไม่เคยคิดว่าว่าจะลงสสเลย

ความฝันเดียวของผมตอนเป็นเด็กที่คุณครูเคยถามตอนม หก
คุณครูถามว่าถ้าเรียนจบแล้วอยากเป็นอะไร
ก่อน ที่ดูข่าวน้อยแม่ก็จะบอกคุณครูว่าต้องไปเรียนเตรียมทหาร ล้อเล่น นะครับล้อเล่นนะครับ คือ จริงๆความฝันของเราเนี่ยคืออยากจะเป็นเหมือนคุณพ่อ ค่ะ ตรง เป๊ะ เออค่ะ
คือคุณพ่อผมเนี่ยเป็นนายกเทศมนตรี
คำว่านายกสำหรับผมเนี่ยก็คือนายก เทศมนตรี ความ ฝัน เราก็มีเท่านั้น ที่เราคิด อืม อื ม เออ ค่ะ
ว่าเราโตขึ้นเราอยากจะทำงานในพื้นที่ในท้องถิ่น
มีอยู่วันหนึ่งที่พรรคการเมืองพรรคใหญ่เขาบอกเขาอยากเปลี่ยน
ผู้สมัครเขาก็มาชวนเขาก็ถามกลับไปในพื้นที่ก็
ถามลูกชายนายกอยู่ไหน ลูกชายนายกอยู่ไหน อืม

คำว่าลูกชายนายกนี่คือเพราะว่าคุณพ่อตอนนั้นตำแหน่งเป็นอะไรคะ
เป็นนายก เทศมนตรี เป็นนายกเทศมนตรีอยู่ที่ศรีสะเกษนายก เทศมนตรี อ่า
ถามลูกชายนายกอยู่ไหนไปชวนลูกชายนายกมาคุยหน่อย
ก็มาแล้วทีนี้ตอนนั้นเนี่ยเวลาใครหาเสียงณช่วงนั้นนะครับ
เวลามีเลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งใหญ่
เขาก็จะถามหามาในเขตเทศบาลก็ถามลูกชายนายกอยู่ไหน
แล้วก็พาเดินให้ให้ผมพาเดินตลาดทุกเบอร์เลย
ทุกเบอร์เลยสมัยนู้นอย่างอย่างแต่ก่อนเนี่ยมีคุณหญิงสุดารัตน์ไป
ก็จะเรียกไป ไปเดินกับเขา ค่ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ ยี่สิบเจ็ด ครับ
เราก็อ่าเราก็เริ่มทำเริ่มทำปรากฏว่าเขาก็ชวนมา
แต่ปีนั้นเนี่ยไม่ได้ลง ปีนั้นไม่ได้ลง
แต่ว่ามันก็คือเราก็ทำพื้นที่มาระยะหนึ่งแล้ว

เราเริ่มสร้างคนแล้ว เราเริ่มแบบ คือเริ่มมีความหวังแล้ว
คือมันต้องยอมรับว่าเวลาเราทำการเมือง
มันก็จะมีความความขัดแย้งกันในพื้นที่
เวลาที่อยากจะชนะกันในการเมือง
เราก็ต้องไปหาคู่ที่เขาขัดแย้งกัน

มันก็กลายเป็นว่าอยู่ดีๆเราก็มีกองเชียร์ขึ้นมา

เลยคิดว่าเอ้ยมันมาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องลงแล้ว
ถึงไม่ได้ลงในพรรคใหญ่ มันก็ ต้องสู้แล้วค่ะ อืม
ก็ปรากฏว่าลงครั้งแรกก็สอบตกครับ
ลง พรรคแรกนี่พรรคอะไรคะ บอกได้ไหมคะพรรคชาติไทยอืมพรรคชาติไทยครับ

เพราะผมมีแนวความคิดว่าผมชอบพักขนาดเล็ก
คือผมรู้ตัวว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อ

พรรคชาติไทยนับเป็นพรรคขนาดเล็กไหมคะในเวลานั้น

นั่นสิ แต่แต่ถ้าเกิดลงเข้าใจว่าเลือกตั้งครั้งแรกลงปีไหนนะคะ

ปี สี่แปดเนี่ยพรรคอื่นเล็กหมดค่ะ ค่ะ

วันนั้นเนี่ยพรรคชาติไทยน่าจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เสียง ค่ะ
แล้วผมก็คิดว่าการที่เราได้ทำงานในพักแบบนี้

เราจะสามารถ เป็นตัวของตัวเองได้ อืมอืม
เวลาเราพูดเนี่ยเสียงเราจะเสียงเราจะดังขึ้น
แล้วเราสามารถสะท้อนปัญหาได้

แล้วผมก็สู้แนวทางแบบนี้มาตลอด
เวลาหาเสียงก็จะมีคนพูดตลอดว่าชอบคนมากเลยนะ

ก็โดนแบบนี้ทุกครั้งก็โดนแบบนี้ทุกครั้ง
แต่ผมก็ยอมรับ ผมก็น้อมรับ อืม
แล้วผมก็ยอมรับทุกการตัดสินใจ

เพราะผมคิดว่าเวลาผมอยู่พักแบบนี้
เวลาเรามีปัญหาแล้วเราบอกผู้ใหญ่ในพรรค
เขาทำได้จริง เขาแก้ได้จริง

ถึงเราจะเหนื่อยทั้งๆที่ถ้าเราไปอยู่พักใหญ่
ผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลย นอนอยู่บ้าน ก็น่าจะได้ อ่า
แต่เราแต่เราแต่เรากลับทำแบบนี้แล้วเรามีความรู้สึกสนุกกว่า

เพราะจริงๆแล้วเนี่ยชาติไทยไม่ได้ไม่ได้เป็น พรรคหลักในภาคอีสาน

ใครก็ทราบว่า ฐานเสียงหลักของพรรคชาติไทยเนี่ย

แล้วก็ทำไมถึงเลือกชาติไทยอธิบายไปแล้ว
เหตุผลว่าการเป็นพรรคขนาดกลางเนี่ย

อันนี้อยู่เป็นปัจจัยด้วยไหมคะ?

เพราะเพราะผมคิดว่าในการทำพื้นที่เนี่ย
มันมีความจำเป็น ที่จะต้องเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ที่ต้องเป็นพรรคร่วมรัฐบาล อืม อืมอืม
บางคนอาจจะบอกว่าพรรคขนาดเหล่านี้
เขาไม่ได้มีอุดมการณ์เป็นฝั่งซ้าย

สิ่งที่ผมคิดมันอาจจะไม่เหมือนกัน

เพราะอุดมการณ์ของผมคือท้องถิ่นนิยม
เพราะผมผ่านการเลือกสอสอมาตั้งแต่ผมเป็นเด็ก
ผมเห็นบางครั้งในจังหวัด

มีสสแตกออกไปหลายๆพรรค
แต่ในแต่ละยุคแต่ละสมัยเราก็จะเห็นว่า
ในยุคนี้ถ้าได้ยกจังหวัดแล้ว

ถ้าได้บางคนจังหวัดเราพัฒนาหรือไม่ อืม
อย่างผมเป็นสสพรรคชาติไทย

จังหวัดเราได้รับการดูแลในเรื่องของ
การสร้างสังคมเมือง

จนวันนี้เราทำให้จังหวัดของเราเนี่ยเป็น

ผมก็คิดว่าจริงๆเนี่ย
สิ่งที่ผมเชื่อมาตลอดว่าคนคนเดียวเนี่ย
มันไม่มีอะไรการันตีหรอกว่า

มันเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง ที่เราอยู่อาศัยได้ อืม

ทำไมถึงย้ายมาอยู่ภูมิใจไทยณวันนี้คะ?

ณวันนั้นเนี่ยมันก็มีหลายประเด็น

กับพรรคชาติไทยหลังจากหลังจากท่านบรรหาร
อาจจะไปคนละแนวกันมากกว่า
ธิบายเติมหน่อยได้ไหมคะว่าคนละแนวคืออย่างไร คือ คือณวันนั้
เนี่ยเราเราเชื่อว่า
ก่อนที่จะมีพรรคอนาคตใหม่ด้วยนะครับ
จะเห็นได้ว่าพรรคชาติไทยวันนั้น
เราวางว่าอยากจะให้เป็นพรรคที่
เป็นคนรุ่นใหม่ ขึ้นมา อืม
โดยเราก็นำอาจจะเป็นอดีตสสที่ยังอายุน้อย
มามีบทบาทในการขับเคลื่อนพรรค
ตอนนั้นก็จะมีผมมีคุณภราดร ปริศนานันทกุล ค่ะ
คุณกรวีคุณเสมอกัน นะครับ อืม
เราก็คิดว่าเอ๊ะเราอยากจะทำพรรคที่มันเป็นพรรคแบบ

ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นรัฐบาลอย่างเดียว
แต่ต้องมีจุดบางจุดที่มันยึดโยงกัน
แล้วมันตอบสังคมได้ง่ายขึ้นดีไหม
แล้วเราก็คิดว่าอยากจะทำนโยบายให้มันก้าวหน้าขึ้นมา
นะครับ ก็ปรากฏว่าแนวทางอาจจะไปด้วยกันไม่ได้ อืม

ผมก็คิดดูว่า ผมควรจะไปอยู่พรรคแบบไหน
คือท้องถิ่นนิยม เหมือนเหมือนกัน อืม

ในขณะที่เขายังมีการทำงานบางส่วนที่เหมือนกับพรรคการเมืองใหญ่ในอดีต
อย่างเช่นไทยรักไทย ในอดีตด้วย
เราจึงคิดว่าพรรคที่เหมาะกับภูมิภาคแบบนี้ อาจจะเป็นพรรคภูมิใจไทย

ทีนี้ในบรรยากาศแบบนี้เนี่ยบ้านใหญ่กำลังมาใช่ไหมคะ การเมืองไทยตอนนี้ อืม
คุณโต้งมองตัวเองว่าเป็นบ้านใหญ่ไหม แล้วคิดอย่างไรกับปรากฏการณ์บ้านใหญ่ในการเลือกตั้งครั้งนี้
ผมมองว่าผมเป็นบ้านเล็กครับ ผมมองว่าผม เป็นบ้านเล็ก เพราะว่าพ่อผมเนี่ยเป็นนายกเล็ก อื
เวลาเขาเขียนหนังสือพิมพ์เขาเขียนนายกเล็กนายกเทศมนตรีนี่คือนายกเล็ก ค่ะ

วันนี้บางคนเขาก็เรียกผมบ้านใหญ่บางคนเขาเรียกผมเป็นบ้านใหม่บางก็อาจจะมีครอบครัวของนายกที่เขาบอกว่าเป็นบ้านใหญ่ก็อาจจะมีนายกอบจ
ซึ่งก็มีน้องมีพี่ชายเป็นสอสอนะครับแล้วก็มีน้องเขยเป็นสอสออะไรอย่างนี้
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมคิดว่าในจังหวัดเนี่ยมันก็เป็นเครือญาติกันเยอะ คือต้องเข้าใจว่าสังคมต่างจังหวัด อืม
เขาจะไม่โดยเฉพาะคนที่อายุแบบสี่สิบห้าสิบไปแล้วหาน้อยมากนะครับว่าคนศรีสะเกษจะมาแต่งงานกับคนกรุงเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยอา

เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะเหมือนกับว่าโตขึ้นมาไม่ใช่๔๐๕๐อายุ๖๐๗๐อายุประมาณ๖๐เนี่ยคือเขาก็จะอยู่ในแวดวงแวดวงก็คือบ้านนี้แนะนำลูกสาวบ้านนี้ให้รู้จัก
แต่ว่าอันนี้หมายถึงคน generation Baby Boomer ค่ะใน generation ก่อน หน้านี้อย่าง generation ผมเนี่ยก็ ยังมีนะครับ ยังมีประเภทว่าทำงานอย่างเดียวเลย แล้วก็มีแม่สื่อ มา แนะนำ เออ มาแนะนำว่าเนี่ยมี ลูกสาว บ้านนี้นะ เออ มี ลูกสาวบ้านนี้นะ นิสัยดี เออ แล้ว ก็ แล้วก็แต่งงานกันอย่างเงี้ยใน จริง ๆ ใน generation ผมก็ยังค่ะ หกสิบไปแล้วอืมอ๋ อ เออ เหมือนในหนังเกาหลี ค่ะ ค่ะ ค่ะ อื ม อืม อืม มี นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าการที่เราเห็นว่าใครเป็นเครือญาติกับใคร

มาใกล้ชิดกับการเมืองมากกว่า เพราะผมเชื่อว่าคนที่จะเล่นการเมืองเนี่ยมันมีมันมีหลายปัจจัย บางคนอาจจะเป็นความใฝ่ฝัน แต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะโตขึ้นมากับสิ่งแวดล้อมแบบนั้น ซึ่งบางคนต่อให้เขาเป็น แต่เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ อืมอืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้คนที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของตระกูลทางการเมืองที่อาจจะมีจินตนาการมีความคาดหวังทางการเมืองแบบใหม่เนี่ยไม่สามารถเข้าสู่พื้นที่ทางการเมืองแบบนี้ได้หรือเปล่ากลายเป็นการผูกขาดของครอบครัวไม่กี่ครอบ
ในประเทศนี้ คุณโต้งมองยังไงคะ ครับ คือ ผมได้ยินคำถามเนี้ยมาหลายครั้ง และผมก็ได้ติดตามตามสื่อมาหลายครั้ง มีคำพูดคำหนึ่งของท่านประธานชวนหลีกภัย ที่ท่านพูดในวันที่ประชุมสภา ท่านบอกว่า ผมศรัทธา ในระบอบประชาธิปไตย เพราะมันเป็นระบอบเดียว อืม ที่ทำให้คนที่ ไม่ว่าเกิดในสังคมแบบไหนชนชั้นแบบไหน
เป็นตัวแทนประชาชน นะครับ ฉะนั้น ผมเห็นตัวอย่างจากคุณพ่อผม ที่วันหนึ่งแกเป็นพ่อค้า คุณพ่อผมเนี่ยเริ่มต้นจากเป็นพ่อค้า ในตระกูลผมเนี่ยเป็นครอบครัวคนจีน ที่ไม่เคยมีใครเล่นการเมือง ณวันที่คุณพ่อผมตัดสินใจลงสมัครเป็นสอทออืม ในวันนู้นตั้งแต่ปีสองเจ็ดนะครับ อากงอาม่านี่ ตำหนิคือเป็นคนแรกของตระกูล อืม
มาเล่นการเมืองแล้วคนจีนในสมัยนู้นจะแบบจะไม่ ยอม ไม่ชอบไม่ชอบ อย่างผมเนี่ยเคยบอกคุณพ่อว่าอยากเป็นทหารอากาศอย่าง ชอบเลย
ก็จะไม่ได้เลย ก็จะไม่ได้เลยหมดคือเราโตขึ้นมากับสังคมแบบนั้น
ต้องเป็นตระกูลค้าขาย ค่ะเพราะใช่เป็นตระกูลค้าขาย แต่พอมาวันหนึ่งพอเขาทำ
พอเขาทำแล้วมันได้เห็นว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาคิดมันเกิดขึ้นได้จริง
หลังจากนั้นเนี่ยคุณพ่อมีหลายสมัยนะครับ ที่การต่อสู้สู้หนักตลอด
บางคนเป็นตระกูลขุน เป็นตระกูลขุนก็มาสู้กับคุณพ่อ
ตระกูลขุนนี่หมายความว่ายังไง คะ ก็ แต่ก่อนมันก็จะมีขุนนู่นขุนนี่
ตาม หัวเมืองต่างๆ ข้าราชการเก่าอะไรอย่า งเงี้ยซึ่งซึ่งก็เป็นขุนนางเก่าในยุคนู้น อ๋ อ อืมอ่า
ใช่ไหมครับที่เขามีอาจจะมีเชื้อสายในในตระกูลเนี่ย
มายาวนานกว่าของเราเขาก็สู้นะครับ หรือกระทั่งพอมาถึงยุคผม
ก็ยังมีหน้าใหม่นะครับมีทั้งหน้าใหม่มีทั้งหน้าเก่า
และอย่างผมเนี่ยเป็นลูกนายกก็จริง เขาก็คิดว่าสมัยแรกเนี่ย
ยังไงก็ต้องได้เป็น เพราะคุณพ่อเนี่ยฐานเสียงแน่น อืม
แต่สุดท้าย สอบตกครับ ประชาชนเขาก็เป็นคนตัดสินใจ สอบตก ค่ะ อืม
คือผมก็ยังเชื่อในระบบนี้ และผมก็ยังเชื่อว่าในยุคสมัยเนี้ย
มันต้องแข่งกันที่ว่าใครจะทำประโยชน์ หรือว่าใครจะทำพื้นที่
ให้ชาวบ้านเห็นและให้เขายอมรับมากกว่ากัน
ฉะนั้นมันไม่ได้ปิดโอกาส มันไม่ได้ปิดโอกาส
มันก็อยู่ที่ว่าเขาจะใช้ความสามารถตรงไหนของเขา
มานำเสนอให้ชาวบ้านเห็นได้ อืม ถ้างั้นถามแบบนี้ว่า
ถ้าในการเมืองในยุคนี้นะคะคนที่มีความตั้งใจ
แล้วรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนชุมชน เปลี่ยนท้องถิ่นให้ดีขึ้นเนี่ย
แต่ไม่มี background ทางการเมือง ไม่มีครอบครัว ไม่มีคุณพ่อ
คิดว่าโอกาสในการชนะเลือกตั้งในระดับสสเขตในเวลานี้
ในอย่างพื้นที่อย่างอีสานก็ได้ มีไหมคะ?
ผมคิดว่าเป็นไปได้ครับ ผมคิดว่าเป็นไปได้ แล้วมันเราก็เห็นมาโดยตลอดว่าในสภาผู้แทนราษฎร
จะมีสสหน้าใหม่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาทุกครั้ง และมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนเก่า
วันหนึ่งก็มีโอกาสที่จะที่จะสอบตก แต่ว่าปัจจัยในแต่ละพื้นที่
ผมก็คิดว่ามันแตกต่างกัน ปัจจัยในแต่ละพื้นที่แตกต่างกัน เหมือนเราขายของ ค่ะ
เวลาเราขายของเราก็ต้องรู้ว่าเราจะขายอะไร เราจะขายใคร เราจะขายราคาเท่าไหร่ อืม อืม อืม
ใช่ไหมครับ คนซื้อต้องการอะไร แล้วถ้าเราไปนำเสนอได้ ถูกจริตกับเขา คนซื้อต้องการอะไรค่ะ อืม อืม
เขาก็มีโอกาส บางบางพื้นที่เขาอาจจะชอบว่าเขาอาจจะชอบนโยบายพรรค ค่ะ อืม
ซึ่งนั่นหมายความว่าเราก็ต้องไปอยู่ในพรรคที่เขาชอบ มีนโยบายอ่า
เราไปอยู่ในพรรคที่เขาเขาชอบนโยบาย เราก็มีโอกาส แต่บางพื้นที่เขาอาจจะชอบว่าไม่ใช่ อืม ค่ะ
เขาไม่ได้ชอบที่นโยบายพรรคอย่างเดียว เขาชอบคนขยัน เขาอาจจะชอบคนแบบหน้าตาดี หน้าตาสวย

แล้ว แต่บริบท ครับตอนนี้ในพื้นที่ของน้องโต้งเนี่ย ประเมินว่าประชาชนต้องการอะไรคะ
กระแสกระสุนนโยบาย นายกแคนดิเดตของนายกนะคะ
หรือขอตามตามต่ออีกคำถามหนึ่งเลยว่าเขตหนึ่งของทุกจังหวัดเนี่ย
มีหลายคนประเมินว่าพรรคก้าวไกลมาแรง นะคะ ประเมินยังไงว่าตอนนี้อะไรคือความท้าทาย ครับ
ทุกอย่างเลยครับ ทุกอย่างเลยครับพอถึงเวลาเนี่ยมันก็ต้องมีทั้ง กระแสกระสุนนโยบาย ค่ะ อื
มันอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างมากนะครับ อย่างเขตหนึ่งเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันอาจจะเป็นเขตของพรรคก้าวไกล
เพราะมันเป็นพื้นที่มหาวิทยาลัย มันเป็นพื้นที่มหาวิทยาลัย ทีเนี้ยมันก็ต้องไปดูพื้นฐานว่าแต่ละคนเนี่ยอืม
ทำมาเป็นแบบไหน ผมก็โชคดี ตรงที่ว่าปกติมีงานมหาวิทยาลัยคือผมก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ อยู่ในจังหวัด
ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะร่วมกิจกรรมผมก็เป็นกรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัย
ทำอะไรของเขาตอนเป็นสสมีโอกาสได้ช่วยเขา หรือว่าตอนก่อนที่จะเป็นสสเป็นประธานหอการค้า
ก็มีโอกาสได้ร่วมทำกิจกรรมกับมหาวิทยาลัยมาโดยตลอด เราก็จะค่อนข้างมีความใกล้ชิด
ใกล้ชิดกับกับเด็กๆมากอยู่แล้ว แล้วแนวทางที่ผมสู้ ผมสู้ เพราะผมเชื่อว่า
คนหนึ่งคนเนี่ย มันเปลี่ยนบ้านเมืองได้ ผมก็จะพยายามจุดขายของผม ผมก็จะคือคือว่า อืม
ต้องทำให้เขาเชื่อให้ได้ว่าถ้ามีเรา จังหวัดเปลี่ยน ชอบพรรคไหน ไม่เป็นไร ชอบพรรคไหนไม่เป็นไร อืม
แต่ถ้ามีเราจังหวัดเปลี่ยนได้ เราก็จะสู้แนวนี้

ใช่ครับ เพราะเวลาไปสู้กับพรรคใหญ่ มัน ก็จำเป็นที่จะต้องเอาเอาจุดเนี้ยไปสู้กับเขา อืม ค่ะ
แล้วความเป็นภูมิใจไทยในพื้นที่ศรีสะเกษเนี่ยช่วยมากน้อยแค่ไหน
ก็ถ้าจะบอกว่าความเป็นภูมิใจไทยช่วยมากน้อยแค่ไหน
เขาช่วยในเรื่องของพัฒนาพื้นที่น่าจะดีกว่า
เนื่องจากว่าพอเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เวลาเราเสนอปัญหา
เราเสนอปัญหาไปเขาก็พร้อม พร้อมที่จะที่จะแก้ไขช่วยกับเรา
แล้วมันมีหลายอย่างนะครับที่เราได้เริ่มลองลองทำร่วมกับเขา
พรรคภูมิใจไทยเองในมุมมองของคุณโต้งเนี่ยค่ะ
ได้ประโยชน์จากการเมืองแบบบ้านใหญ่มากน้อยแค่ไหนคะ มัน
มีมันมีผสมกันนะครับ มันมีผสมกัน
มันมีบางคนที่เป็นบ้านใหญ่ และบางคนที่ไม่ได้เป็นบ้านอะไรเลย
ก็ได้เป็นสอสอ ก็มี มันเป็นส่วนผสมที่พอๆกัน ค่ะ ค่ะ
มันเป็นส่วนผสมที่พอๆกัน แต่ต้องบอกแบบนี้ค่ะขออนุญาตเติม
คือครั้งนี้ก็มีคนจะใช้คำว่ากล่าวหาภูมิใจไทย
ว่าเป็นพรรคที่เป็นแม่เหล็กดูดบ้านใหญ่เข้ามาไว้ ซบอกภูมิใจไทยเนี่ยมากที่สุด
เราอยากให้สสโต้งช่วยอธิบายคำว่าบ้านใหญ่ในความหมายนี้
เผื่อคนฟังท่านผู้ฟังไม่เข้าใจ แล้วก็อยากจะลองอธิบายว่า
จริงไหมที่คำกล่าวหา เนี่ยว่า ภูมิใจไทยเนี่ยดูดเข้ามาคำ คำว่าบ้าน
คำว่าบ้านใหญ่เนี่ยผมอาจจะเขาอาจจะมองว่ามีกลุ่มบุคคลในครอบครัว
ที่เป็นนักการเมืองในระดับ ต่าง ๆนะครับอืม อืม
คือถ้าเป็นบ้านใหญ่เนี่ยผมก็คิดว่าต้องเป็นระดับนู่นละ
นายกอบจละ หรือต้องเป็นระดับรัฐมนตรีละอืม
แล้วก็มีครอบครัวเดียวกันเนี่ยเป็นเครือข่าย
เป็นเครือข่าย ผมเข้าใจว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นความหมายของคำว่าบ้านใหญ่ บ้านใหญ่
คือถ้าพี่สิถามผมเมื่อสองเดือนก่อน ผมอาจจะตอบไม่ได้ ค่ะ อา
แต่ถ้าถามผมวันนี้ ผมคิดว่าไม่ใช่ ค่ะ

คือ หมายถึงว่าภูมิใจไทยดูเป็นแม่เหล็กดูดบ้านใหญ่
วันนี้เราก็จะเห็นว่าบ้านใหญ่ที่จังหวัดแถวภาคตะวันออก
ก็ย้ายมาอยู่อีกพักหนึ่ง

อย่างเช่นบ้านใหญ่ชลบุรีอ่าก็มาอยู่เพื่อไทย อ่าอืค่ะ

นั่นหมายความว่ามันเป็นเรื่องที่มันธรรมดามาก

อย่างนี้มองมันเป็นการเมืองแบบเก่าไหมคะ อ่า
คือผมคิดว่ามันเป็นการเมืองที่มันเป็น

การย้ายเข้าย้ายออกของแต่ละพรรค

อย่างกระทั่งพรรคการเมืองที่เป็นพรรคใหม่

แล้วก็มีคนใหม่เข้ามา
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติมาก
มันเป็นเรื่องปกติมากที่มันจะมีคนเข้ากับคนออก
ทีนี้เวลาเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาแค่คนเดียวไงคะ
ตอนนี้มีความรู้สึกว่ามันเหมือนขายพ่วง ครับ

ก็จะต้องเอาลูกหรือหลานซึ่งเป็นคนหน้าใหม่เนี่ยเข้ามาด้วย
คือถ้าให้คนเหล่านี้เนี่ยลงสมัครครั้งแรกเนี่ยไม่มีทางชนะเลย
แต่วันนี้มันเหมือนขายพ่วงว่า
ถ้าเอาจะเอาตระกูลนี้นะคะจะต้องมีเครือข่ายตามมาด้วย
หรือถ้าแม้แต่พรรคการเมืองเวลาที่เรามองบัญชีรายชื่อ ค่ะ
ชื่อลูกเนี่ยมาอยู่เหนือพ่ออีก
นี่มัน คือการขายพวกไหมคะ ถ้ามองแบบนี้?ครับ
ก็ก็ทำทุกพรรคนะครับ
ทำทุกพรรคคืออันนี้ผมพูดให้เห็นภาพ ค่ะ

แต่พูดให้เห็นภาพว่าทำทุกพรรค อืม
บางพักเนี่ย มีญาติคนหนึ่งลงเขต
ญาติอีกคนนึงลงปาร์ตี้ลิสต์ก็มี
อันนี้คือเรื่องที่เราเห็นในในทุกพัก
ซึ่งถ้าถามว่าเป็นการเมืองแบบเก่าไหม อืม
การเมืองที่ใช้ระบบโควต้าเนี่ยเป็นแบบเก่า

ซึ่งผมก็คิดว่ามันควรจะเลิก

แล้วก็มาต่อรองว่ากลุ่มฉันเข้ามา อืม

ฉันต้องได้เป็นรัฐมนตรีนู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้คือค่ะ

ประเภทย้ายพรรคเพราะลมฟ้าอากาศเนี่ย

คุณย้ายเข้ามา สี่ คน ห้า คน
แล้วคุณจะได้เป็นรัฐมนตรี
ไม่ใช่ เพราะสุดท้ายมันอยู่ที่การเลือกตั้ง

มีจำนวนสสมากพอสมควร

ที่มาทำงานในฝ่ายบริหาร

ว่าคุณคิดว่าใครที่จะสามารถนำพา

แต่คุณจะอาจจะได้รับบทบาทที่สำคัญ

ในเชิงตลาดนโยบายที่กำลังหาเสียงกันอยู่นะคะ

ในพื้นที่อีสานคิดว่าคู่แข่งรายไหนน่าน่ากลัวที่สุดคะ

เพราะว่าสู้กับเพื่อไทยมาตลอด

เขาแทบจะไม่ดูนโยบายด้วยซ้ำ อืม

ก็ไม่ได้ถึงกับขนาดน่ากลัวจริงครับ

คือถามว่าความนิยมเพื่อไทยยังมีไหมมี

ผมคิดว่าอาจจะไม่เป็นแบบนั้น
แล้วตอนนี้คิดยังไงที่เวลาเห็นโพลต่างๆเนี่ย
เหมือนกระแสของภูมิใจไทยไม่ค่อยมา
ครับ บางคนก็บอกว่าจริงๆภูมิใจไทยมีหมัดเด็ดกว่านั้น
โครงสร้างพรรคเนี่ยสามารถเจาะพื้นที่
วางหมากได้แม่นยำมาก

ก็โพลก็มีมีผลส่วนหนึ่งนะครับ

คือเวลาที่มันต้องมีการรณรงค์
มันต้องมีการรณรงค์แล้วก็รณรงค์ ค่ะ
แต่เวลาที่เวลาไปถามใช่ไหมครับ
ซึ่งไปถามเวลาไปถามความรู้สึกชาวบ้าน
เราไม่ทราบหรอกเขาไปถามใคร

ซึ่งโพลเขาก็อาจจะแม่น
แต่มันก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่เหมือนกับว่าเขาก็พร้อมที่จะ active เหมือนกัน
พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคที่มีความโดดเด่น
ในการทำพื้นที่ แล้วก็วางหมากต่างๆ

เนี่ยอันเนี้ย เป็นเพราะอะไร

เราเติบโตมาจากพรรคท้องถิ่นนิยมครับ อืม

คือทุกคนเนี่ยจะถูกตั้งโจทย์ให้ทำงานหนัก

ในในทุกพื้นที่ ในทุกพื้นที่
อย่างอย่างเช่น ช่วงโควิดเนี่ย
สสภูมิใจไทยไม่เคย ไม่เคยได้กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ

ต้องไปหาผ้าป่งผ้าป่า

แล้วมาทำประกันให้กับอสม.

ในการที่จะไปดูแล ชาว บ้าน อืม ค่ะ

ทำยังไงประชาชนในพื้นที่
เขาถึงจะกลับมาใช้ชีวิตได้เร็วที่สุด
อย่างนี้คือเราเราทำงานหนักมาก
ขอถามนิดนึงว่าเรื่องการลงพื้นที่เนี่ย

งานบวชงานแต่งอยู่ไหมคะ จำเป็นครับ

คือบางคนเขาเขาก็จะเรียกว่า

ซึ่งผมก็ชอบคำนี้

เพราะทุกครั้งที่ผมไปเนี่ย

ผมได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์ตรงที่ว่า
เวลาเราไปในแต่ละบ้าน

สังคมต่างจังหวัดกับสังคมกรุงเทพเนี่ย
ต่างกัน วันนี้กรุงเทพเรามา

ไม่ต้องมีรถไฟฟ้าเลยครับ แค่มีหลุม

แล้วผมก็จำได้ว่า

เขาให้ความสำคัญเราเหลือเกิน

แล้วเราเห็นผู้ใหญ่ที่เขามา
งานอากงอาม่าเราอย่างเงี้ย

อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะส่งต่อความรู้สึกนี้

ทีนี้เอ่อเวลาพูดว่า

แต่ตอนนี้เราก็เห็นว่าภูมิใจไทยจะพยายามมาตีกรุงเทพละ ครับ

ตรงนี้มันมันจะเปลี่ยนมุมมองที่

ก็ยังเป็นท้องถิ่นนิยมเพราะเราเห็นเลยว่า
ในกทมเนี่ยแน่นอนว่ากทมเนี่ยเป็น

แต่เราก็จะเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในกทม.
ที่บางอย่างมันก็เกินอำนาจของท้องถิ่น
วันนี้เราบอกว่าถ้ามีการเลือกตั้งโดยตรง

วันนี้เราถ่ายที่ชั้น สิบสอง

สิ่งที่เราเห็นคือความเหลื่อมล้ำที่ ชัดเจนที่สุดอืม
แล้วตอนนี้มองว่านโยบายอะไรสำคัญที่สุด

กัญชาเนี่ยไม่ใช่นโยบายที่สำคัญที่สุดครับ อืม
แต่กัญชาเนี่ยถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นทางการเมืองมากที่สุด ค่ะ
นะครับก็คือมีทั้งผู้ใช้และคนที่เข้าใจผิด
ฉะนั้นนโยบายกัญชาเนี่ยเวลาจะมาพูด
ถ้าพูดให้เป็นคุณ มันก็พูดได้
แต่ถ้าจะพูดให้เป็นโทษมันก็พูดได้เช่นเดียวกัน
แต่นโยบายที่ที่เรามองว่ามันยังจำเป็นจะต้องทำให้มันสำเร็จ
คืออย่างเช่น รักษาฟรีทุกที่
ที่เป็นการต่อยอดนโยบายเก่า

สิทธิ์ในการรักษาสุขภาพแต่ก่อนเนี่ย
แต่ละคนเนี่ยจะมีสิทธิ์อยู่ที่โรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่ง อืม
ตอนนี้เขาสามารถที่จะไปรักษาที่ไหนก็ได้
กยศที่เรายังคงมีธง
เรายังยืนยันจุดยืนเราชัดเจนครับว่า
คนที่กู้เงินเพื่อการศึกษาต้องไม่เสียดอกเบี้ย
แต่รอบที่แล้วเนี่ยผ่านสภามาผ่านสสมาดอกเบี้ยศูนย์
แต่พอไปถึงสวสวบอกให้คงดอกเบี้ยเอาไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
แล้วเราก็บอกว่ากลับมาคราวหน้า
เราจะกลับมาแก้เรื่องนี้
เรายังมีนโยบายที่เราคิดว่ามันจะสามารถขับเคลื่อนประเทศได้
เป็นการขยายโอกาสในการสร้างอาชีพ
เป็นการขยายโอกาสในการที่จะดึงดูดนักลงทุนมาลงทุนในประเทศได้
เรายังมีเรื่องสวัสดิการอย่างเช่น ประกันชีวิตผู้สูงอายุ
ที่เราคิดว่านโยบายเนี่ยมันจะเป็นนโยบายที่ทำให้เห็นเลยว่า
เป็นนโยบายที่เป็นรัฐสวัสดิการที่คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ความจน
ที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายที่เป็นรัฐสวัสดิการต่างๆเนี่ย
จะมาติดตรงคำว่าคุณต้องพิสูจน์ความจน
อันนี้เป็นถ้วนหน้า เออแต่อันเนี้ยเป็นถ้วนหน้า
แล้วเราก็คิดว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นสวัสดิการที่ผู้สูงอายุ
ที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยควรจะได้
นโยบายเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะทำให้ได้
เมื่อกี้พูดถึงว่าในพรรคคุยกันครับ

ภูมิใจไทยก็เป็นพรรคที่เมื่อกี้ตอบไปแล้วว่า

เป็นพรรคที่มีการจัดองค์กรที่เข้มแข็งมาก

เพราะว่างูเห่าก็มาอยู่ภูมิใจไทยเยอะใช่ไหมคะ

ลองช่วยฉายภาพองค์กรพรรค
และกระบวนการตัดสินใจในพรรคให้เราฟังได้ไหมคะ เรามีเรามีกติกา
เรามีกติกาที่ที่ร่วมกันครับ

เอาตรงๆคือในพรรคเนี่ยจะค่อนข้างเป็นประชาธิปไตยสูง

คือทุกครั้งที่จะมีมติเนี่ย
เราจะถกเถียงพูดคุยกันกันทุกประเด็น
จะเห็นได้ว่าภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่
อาจจะมีการสวนมติของพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ย

แต่บางครั้งก็จะมีแบบมาคนสองคน

คือเราจะมีกระบวนการในการสู้กันเนี่ยในพักก่อน
ทีนี้ถ้าเกิดว่าสู้แล้วชนะ

จำได้ว่าคุณโต้งเนี่ยโหวตสวน มติ พรรค

แล้วแล้วมีผลกระทบตามมาในพรรค
หรือว่าในการเป็นสมาชิกของรัฐบาลตอนนั้นหรือเปล่า
เพราะว่าภูมิใจไทยเนี่ยเล่าฟังนิดนึง
ภูมิใจไทยโหวต เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์ โอชา ครับ
แต่ว่าสสโต้งณขณะนั้น งดออก

ครับคือณวันนั้นเนี่ยนะครับ
ผมก็หาเสียงไว้แบบนั้น

คือในเวทีที่มันมีการเลือกตั้ง
ที่มันค่อนข้างจะจะงวดเข้า

มันก็จะมีคนมาถามในเวที
ถามว่าจะเสนอใครเป็นนายก
ผมก็บอกว่าจะเสนอคุณอนุทิน เป็นนายก อ่า

แล้วถ้าคุณอนุทินไม่ได้เป็นนายก อืม
ผมก็บอกไปว่าผมคงงดออกเสียง
เพราะเป็นคุณประยุทธ์

หมายความว่าคนเดียวที่เราจะโหวตให้คือคุณอนุทิน

ในในทางปฏิบัติ

เพราะเสียงเรามีแค่ห้าสิบกว่าเสียง
แล้วเราไปโดน ร้อยสามสิบ เสียงเนี่ย

หลังจากนั้นผมก็โดนตั้งกรรมการสอบ

แต่เขาอาจจะชื่นชมผมเพราะ

เขียนชื่นชมผมว่าผมกล้าหาญ

เพราะการกระทำของผมอย่างใดอย่างหนึ่ง

อย่างเช่น ถ้าผมไป commit เขาว่า

ในขณะที่พรรคการเมือง

เราไปจับมือกับพรรคใดและเสนอชื่อคนนั้น

ภูมิใจไทยไปจับมือกับพลังประชารัฐ

เพื่อไทยไปจับมือกับก้าวไกล

ก็ไปเสนอชื่อคุณธนาธร

ถ้าเราโหวตตามพรรค
เราก็ผิดคำพูดกับชาวบ้าน
แต่ถ้าเรารักษาคำพูดกับชาวบ้าน

มันคือการสวนมติแบบเป็นกลยุทธ์
หรือเป็นการสวนมติเพราะเชื่อแบบนั้น
คือหลายครั้งที่สู้

พรรคก็โหวตตาม

บางครั้งที่เราสู้ชนะ

แล้วมันขัดกับมติพรรคที่เราขอมาก่อน

บางครั้งก็บอกครับบางครั้งก็ไม่บอกครับ

แต่เขาบอกว่าแต่โต้งเนี่ย

คือบางเรื่องก็ไม่บอกครับบางเรื่องก็ไม่บอกครับ

ผมก็จะพยายามบอกผู้ใหญ่ว่า
ทุกเรื่องผมจะสู้ก่อน

ถ้าเราจบในพรรคแล้วก็ขอให้เป็นแบบนี้

ไม่งั้นมันก็อยู่ในคนในอยู่ร่วมกัน

ย้อนไปนิดนึงเมื่อกี้ที่บอกว่า

คือตัวเลขของพรรคเพื่อไทยในขณะนั้น
แสดงว่าตอนนั้นเพื่อไทย
ยกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้คุณอนุทิน

อันนี้ประชาชนจำนวนหนึ่งอาจจะยังไม่ทราบนะว่าคือ

มันมีข้อตกลงหรือข้อเสนอตรงนี้อยู่ตัวนี้ผม

อะไรอย่างนี้อีกคือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่
ที่อาจจะมีการพูดคุยกัน

แต่มันมันอาจจะไม่ใช่ข่าวที่

เนื้อหาสาระที่จะสามารถลงบันทึกได้

โดยวิธีการเนี่ยมันก็น่าจะประมาณ

เราจะเห็นได้ว่า ทุกพรรคการ
เมืองเลย ก่อนเลือกตั้ง
ก็จะเคยจับมือกัน

แล้วหลังจากนั้นก็จะมาดูกันใหม่

แล้วคุณโต้งจะวางตัว

เพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วเนี่ย
แต่ละพรรคเนี่ยโดยการออกแบบของรัฐธรรมนูญบาง

ครับแล้วก็ยากมากที่จะสัญญากับคนว่า

คือตั้งแต่ตั้งแต่ที่ผมโหวตไปคราวที่แล้ว

เขาไม่ได้มาจากประชาชน

มีอำนาจเหนือการ

อันนี้จะเป็นนโยบายของพรรคในการหาเสียงครั้งนี้ไหมคะ ไม่

เราทำตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว เราทำ เรา ทำตั้งแต่คราว ที่แล้วแล้วอ่า แล้วครั้งนี้ จะมา อีกไหมอืม

ผมแทบไม่เห็นใครเสนอแก้รัฐธรรมนูญเลย อืม

แล้วก็กระบวนการสรรหาสวเนี่ยมาจากไหน อื
แต่สิ่งหนึ่งที่เราคิดถึงการแก้ไขรัฐมนูล
คือเราแก้เนี่ยเราไม่ได้แก้เฉพาะมาตรานี้นะครับ ค่ะ
เพราะผมคิดว่าการแก้รัฐธรรมนูญ
มันไม่ควรจะมาแก้เฉพาะเรื่องของพรรคการเมือง อืม
มันไม่ควรจะต้องแก้เฉพาะเรื่องของการเมือง
ฉะนั้นถ้าดูจะเห็นเลยว่า

เวลาเราเสนอแก้เราก็เสนอเรื่องอื่นไปด้วย

คือคุณไปตั้งกติกากันใหม่

เพราะสุดท้ายถ้านักการเมืองมาเขียนเอง

พรรคนี้ชอบใบหนึ่งชอบชอบบัตรสองใบ

ประชาชนไม่ได้ประโยชน์ แต่พรรคการเมืองได้ประโยชน์
แล้วรอบนี้จะยังเสนอแก้รัฐธรรมนูญไหมคะ คือ

ผมคิดว่าคงคงไม่ได้ไปถึงจุดนั้นแล้วครับ

เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นครั้งสุดท้ายละ ค่ะ

น่าจะไม่ใช่ประเด็นที่ต้องถกเถียงกัน

แต่เซตสวที่เกิดขึ้นนับจากนี้

ซึ่งก็อาจจะยังไม่ได้ สามารถพูดได้เต็มปากว่า ก็

ใช่ครับ ซึ่งซึ่งมันก็อยู่ที่ว่า
ใครเป็นรัฐบาล

ผมอาจผมก็อาจจะมีบทบาทที่บอกว่า
ไม่เห็นด้วย เออแต่ถ้าเกิดว่ามี ค่ะ

ไม่เห็นด้วยกับไอ้ตรงนี้ก็ได้
ใช่ไหมครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นใหญ่

หรือกระทั่งกฎหมายที่ภาคประชาชน

เสียงมากพอที่จะเสนอชื่อหัวหน้าเป็นนายกได้ แต่ถ้ามันมาก อืม
ถ้าผมสู้แพ้ ผมก็ต้องไปกับเขานะ

แต่ผมยืนยันว่าผมจะต้องไปสู้ในพักก่อน
แล้วผมก็บอกเขาว่าถ้าผมสู้ชนะ คุณได้ทั้งพรรค
แต่ถ้าผมสู้แพ้คุณเสียผมหนึ่งเสียง

เนื่องจากภูมิใจไทยก็ยืนยันว่าสวควรจะปิดสวิตช์ตัวเอง
ทำไมตอนนั้นเนี่ยไม่ต่อรองกับพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลว่า
ถ้าไม่แก้ตามที่ภูมิใจไทยมีจุดยืน

ประเด็นที่หนึ่งคือมันเป็นปลายสมัยแล้ว

สิ่งที่สิ่งที่เขาอ้างตลอดก็คือ

คุมส อย่างอย่างตอนอย่างตอน จริงไหมคะนี่จริงไหมคะ
อย่างตอนที่เราขอยื่นแก้ทั้งฉบับนะครับ

เรามีเรามีเรื่องไอ้อะไรนะ

ที่เราขอยื่นแก้รัฐธรรมนูญตอนนู้น

ผมก็ต้องเดินรณรงค์หาเสียง

นะครับก็คือคือจริงมันก็อาจจะมีที่คุมไม่ได้
นะครับแต่ แต่ก็

มีแนวโน้มหรือยังค
ว่าจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี

วันนี้ก็ผมก็คิดว่า

เพราะทุกพรรคเนี่ยถามว่าจะเสนอคนนั้นคนนี้ไหม

เพราะสุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวเลข

มันก็จะมีแค่บางกลุ่มที่เขาบอกว่า

พรรคนี้จะไม่เอาพรรคนี้
อย่างอย่างสิ่งที่เราบอก
เราบอกเราบอกไม่ได้ว่า

อย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจุดยืนชัดเจนว่า

ถ้าพรรคไหนที่จะเป็นรัฐบาล

มันน่าจะชัดกว่าแต่สุดท้ายสุดท้าย

อันนี้ต้องถามใหม่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
รรคภูมิใจไทยจะยืนอยู่ข้าง

คะแนนเสียงได้เกินครึ่งของสภาผู้แทน

อย่างนั้นเป็นมันก็เป็นรัฐบาลไม่ได้อยู่แล้ว ค่ะ

ต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก นะครับ ค่ะ

นั่นหมายความว่าเขารวมเสียงได้เกินครึ่งหนึ่ง

และเงื่อนไขที่สองที่จะเป็นนายกได้คือ
ต้องได้เสียงจากสวสนับสนุนจนเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ค่ะ

ขาดเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่ง อืม
มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้

สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็นรัฐบาลมีร้อยเสียง

คุณโต้งช่วยวิเคราะห์ให้ฟังนิดหนึ่ง

และมองภาพคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
ช่วยจินตนาการให้เราฟังนิดหนึ่ง
ถ้าถามผมเนี่ยผมก็จริง ๆ ผมก็เห็นผู้ที่ผู้ที่เหมาะสมเนี่ย
หลายคนนะครับ แน่นอนผมต้อง
คือผมก็ค่อนข้างเชื่อในความที่เป็นคุณอนุทิน
คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะอาจจะเห็นว่า
คุณอนุทินเนี่ยเวลาแกตอบคำถาม
ก็อาจจะตอบกวนๆบ้างแกอาจจะอะไรบ้าง
แต่ถ้าใครได้คุยกับคุณอนุทินก็จะรู้ว่า

แต่เวลาเวลาเจอกล้อง อาจจะพูดไม่เก่ง

อาจจะพูดไม่ชัดคือหมายความว่าตอบคำถามแล้วอาจจะ
ความรู้สึกเราอาจจะรู้สึกว่าตอบไม่โดนใจอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมก็ยืนยันได้ว่าแกเป็นคนเก่ง
ถ้าจะพูดถึงคนอื่น ซึ่งจริงๆมันพูดได้ไหมฮะ ได้

ในฐานะประชาชนนะถ้าติดเสื้อพรรค

ก็ถ้ามองว่า คุณพิ ธาก่อนคุณพิธา
คุณพิธาก็คือเป็นเป็นรุ่นเดียวกัน

แล้วก็แลกเปลี่ยนกันตลอดอยู่ในอยู่ในสภา

อย่างมีหลาย ๆ เหตุการณ์ที่ที่ก็มาปรึกษากัน

คือถ้าถ้าไม่พูดถึงธงของพรรคเขานะ

แล้วจริงๆสสก้าวไกล
หลายคนก็แลกเปลี่ยนความเห็นกันตลอด
เพราะเวลาเขาอยากได้เสียงเขาก็จะมาจีบพวกผม ตลอดอยู่แล้ว ค่ะ

คุณเศรษฐานี่ผมชอบตั้งแต่ตอนที่ผมไม่ได้เป็นสสแล้ว

แล้วผมก็ฟังแนวคิดของคุณเศรษฐา ผมก็ชอบนะครับ

ผมว่าท่านยังไงอะท่านควรพักอะ
ความเห็นส่วนตัวความเห็น ส่วนตัว ผมว่าท่านส่วน คือ ความเห็นส่วนตัวว่าท่านควรพักเพราะอะไรคะ อายุหรือว่าอะไร ประสบการณ์ความสามารถ คือผมคิดว่าในในกติกา
ในการเขียนกติกามา

ผมมีความรู้สึกว่าท่านท่านไม่ทันตลาดละ
คือตลาดมันไปไกลแล้วกากาแฟไม่มีใครขายแก้วละ ยี่สิบ บาทแล้ว
วันที่เรารวมคะแนนที่นั่งกัน สุดท้ายแล้ว top three
ตอนนี้ top three ในโพลนะคะก็ก็มาทางคุณอุ้งอิง ทีมพิธา
หรือคุณประยุทธ์และประวิตรอยู่ดี
ครับ ก็ ก็เดี๋ยวก็ไปสู้กันในพรรค ก็เดี๋ยวก็ไปสู้กันในพรรคครับไปสู้กันในพรรคครับสส โต้งจะ
เพราะว่าเพราะว่าผมไม่ใช่ไม่ใช่คนกำหนด ผมไม่ใช่คนกำหนดทิศทาง
ผมเป็นหนึ่งในในผู้เล่น ซึ่งผมก็ทำหน้าที่ของผมในฐานะผู้เล่น
แต่ครั้งนี้ไม่ได้สัญญากับคนในพื้นที่แล้ว
ไม่ได้สัญญาเลยครับ แล้วผมก็ดีด้วยครับ ถ้าเกิดว่าออกโทรทัศน์
ถึงเวลาจะได้จะได้ไม่ต้องมาบอกว่า เอ้ยรอบที่แล้วทำแบบนี้
พูดไว้เลยว่า ผมก็พูดไว้เลยว่า ผมสู้มาตามกติกา
แล้วสิ่งที่มันจะเกิดหลังจากนี้ มันก็เป็นไปตามกติกา
วันนี้สนุกมากนะคะ แล้วก็สามารถติดตามรายการการเมืองวงเล่านะคะ
ซึ่งนอกจากตัวเว็บไซต์แล้วยังสามารถติดตามได้ทางทุกๆช่องทาง
ของไทยรัฐในช่องทางโซเชียลมีเดียของไทยรัฐทั้งหมดเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณโต้งนะคะ
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์สิริพันธ์ด้วยค่ะ ค่ะ
ขอให้โชคดีในการหาเสียงนะคะขอบคุณครับ
แล้วก็รอฟังผลเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม

ค่ะ งั้นวันนี้สวัสดีค่ะ